คุณผู้ชมหลายคนน่าจะกลัวนี่

งูนี่มันจะมาในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ
เดี๋ยวพาไปดูนี่เขาเลื้อยเข้าไปในบ้าน

ที่มันอยู่ตรงพื้นข้างล่างน่ะ

ก็ไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เจ้าหน้าที่ก็มาพร้อมกับแฉลงครับ
ซ้อร่องเปิดพื้นดินตรงนั้นให้มันมีรูมีร่อง
แล้วก็แทงอุปกรณ์ที่เขาเอาไว้จับงูเนี่ยนะ ห่วงห่วงเข้าไป
รัดตรงหัวตรงงูเอาไว้
แล้วก็ค่อยดึงออกมาดึงออกมา
ใช้เวลาสักประมาณสี่สิบนาทีได้ครับ
ก็ดึงออกมาจนได้เพราะว่างูนั้นอ่อนแรงแล้ว
อ่อนแรงแบบนี้ก็จับเข้าไปไว้ในกระสอบนี่แหละครับ

เสร็จป๊าบเดี๋ยวจะไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เพื่อนบ้านด้วยความเป็นห่วงเลยรีบมาเลย

เลขที่บ้านบอกก่อนแล้วกัน

หมู่สิบตำบลอูทอง
มาดูนี่มาดูเลขที่บ้านมาโถ
นึกว่ามาดูเขาจับงูมาช่วยกัน เออเอา
อยู่ในตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องราวแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
เนี่ยฮะมาเจอความยาวของงูก็ประมาณสักหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

แบบ ขนลุกอะ
ตัวมันนี่แบบเลื่อมสะท้อนแสงแบบนี้

งูงูห้องงูห้องไม่มีมีแต่งูเห่า

ไปที่ชนบุรีที่นี่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยคุณ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิศีลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยค่ะ
เขารับแจ้งมาว่าอยากจะให้มาช่วยเหลือหน่อย
เพราะมีงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้าน
ก็เลยประสานกับทางกู้ภัยผู้เชี่ยวชาญด้านการจับอสรพิษร้ายค่ะ
มาตรวจสอบที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับเจ็ดสิบสี่ หมู่ห้าตะมนต์บ้านบึง

หลบอยู่ในโพรงของโคนต้นไม้เนี่ย

นึกว่าลากต้นไม้
ว่าเจ้าหน้าที่ต้องแบบใช้กำลังใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ดูสิคะ เอาออกมา ไม่ออก เขาบอกว่า งูมันฉลาดคุณ มันมุดเข้าไปพันกับ ยังไง
รากไม้ เออเกาะเอาไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็มีท่าทีที่พร้อมจะต่อสู้กลับ
ด้วยนะ เออไม่ได้หรอกนะคะเจ้าหน้าที่ก็ โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมง่าย
ต้องใช้บ่วงเชือกจากตัวบ่วงเนี่ย
รัดที่หางงูแล้วก็รูดไปที่หัวจังหวะนั้นงู
ก็หลุดออกมาจากบ่วงก็พุ่งไปหาเจ้าหน้าที่นะ
แต่โชคดีเจ้าที่ไวกว่าจ้าหลบทัน
ไม่มีใครถูกกัดใช้เวลากว่ายี่สิบนาทีนะคะ

งูตัวนี้เป็นงูสิงค่ะยาวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร

แน่นอนนะคะคุณตัวใหญ่ตัวยาวนะโอ้แล้วฉลาดด้วยอีก
แต่ก็ฉลาดยังไงก็แล้วแต่สู้ชาวบ้านแถวนั้นไม่ได้
ยังไงก็ไปจดเลขที่บ้านไปจดข้อมูลงู
เป็นที่เรียบร้อย นึกว่าเป็นห่วงเจ้าของบ้าน
หรือว่า ไปถาม เจ้าของบ้านเป็นยังไง บ้าง ห่วงก็ห่วงเหมือนกัน เออ
จับงูได้ไหมงูยาวเท่าไหร่นะ

นี่ไปดูของดิฉันเท่านี้
นี่แหละโหเนี่ยคนร้ายอุกอาจบุกอารวาสกันอีกแล้วนะคะ
แฝงตัวเข้าไปในบ้านของประชาชนพลเมืองดี
เหตุการณ์นี้น่าตื่นเต้นกว่าเหตุการณ์ของคุณมาก

วาย

เนี่ยมันเป็นงูเหลือม
พอทุบผนังกำแพงเข้าไปนั่นแหละใบตอง
นี่ค่ะศูนย์วิทยุอาสาหงษกุลเขารับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือ
มาจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ค่ะคุณ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องผลึกกำลังกันมากี่นายเนี่ยคุณนับดู

ต้องใช้คนที่มีฝีมือดีในการจับงูที่สุดในพระนคร
เขาบอกอย่างนี้รุดไปเลยที่เกิดเหตุบ้านเลขที่
ทับหนึ่งสี่ห้าย้ำหนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งสี่ห้านะคะ

เจ้าของบ้านพร้อมกับสามีของเธอก็ชี้จุดเกิดเหตุเนี่ย
คุณดู นี่มันงูเหลือมหรือสายยางมันยาวขนาดนี้ มันยาวยาวมาก

เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ค้อนทุบกำแพงเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ย
กว่าจะช่วยดึงเจ้างูเหลือมตัวนี้ออกมาแล้วก็มัดใส่กระสอบ
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าใช้เวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ
ถึงจะดึงงูเหลือมออกมาได้แบบนี้ค่ะคุณ
สุดท้ายพบว่างูเหลือมตัวนี้มีขนาดยาวเท่าไหร่รู้ไหม

เขาว่ากันว่าก็เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของบ้านนั่นแหละ
แต่ถ้าไม่เอาออกไปเนี่ยไม่ได้โชคแน่เลย
ขนลุกกันหมดเลยอะคุณขึ้นคอหมดแล้วเนี่ย
คือเห็นช่องเล็กเนี่ยนึกว่ามันตัวไม่เท่าไหร่
แต่พอทุบกำแพงเข้าไปแล้วเห็น
บอกแล้วเท่านี้นี่คือค้อนที่เอาไว้ทุบ

อีกนะงูเหลือมตัวนี้คุณบ้านเลขที่เห็นชัดไหม
ไม่ชัดขอใหม่เก้าเก้าทับหนึ่งสี่ห้า

บอกให้รู้เฉยว่ามันเกิดที่ไหนนะ

เห็นงูเยอะแยะแบบนี้แล้วเราก็มีเพลงให้

จัดไปซะหน่อยละกันเพราะว่าเหล่าบรรดางูพวกนี้
แต่อย่างน้อยก็ได้เสียงเพลงกลับไปจัดให้เลย
อื้อหือ
งองององององูรีบมาเข้าฝันหนู
ถ้างูได้ยินเสียง และ
ละละเลื้อยเลื้อยมาเธอเพียง

คือถ้าเกิดว่างูเนี่ยมาเข้าฝันเนี่ย

แต่ถ้ามาในบ้านเนี่ยไม่ดีใจ

งูอะไรก็ไม่รู้คุณ
กระโดดพุ่งจับคางคกออกมาเลยอะ

ใช่คุณแม่ที่ฉันเจอตกใจมาก

เพราะว่าเรื่องนี้ลูกพลาดไม่ได้

เจออะไรก็หยิบโทรศัพท์หยิบอะไรมา
ไม่มีหลักฐานกลัวหาไม่เจอ
แทนที่จะไปหยิบไม้หยิบอะไรมาไล่มันออกไป

แต่ไม่รู้ไปบ้านนะใครแล้วนะตอนนี้
สรุปว่าก็คือมันมาทักทายแล้วมันก็จากไป

แต่ว่าจริงถ้าเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บไป

หน้าฝนงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเยอะ